สวัสดีค่ะ นี่นะคะน้องแพตตี้อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามว่าเคล็ดลับหน้าเด็กจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนหน้าเด็กแบบแพตตี้
เดี๋ยวนี้เราไปถามเคล็ดลับกัน

แพตตี้ดูผมหน้ามา ได้ไหม
ได้ไหมได้อยู่ ก็เมื่อกี้บอกว่าผมตัดผมด้วย

ออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายด้วยแต่งหน้าด้วย

โหยากแหละ

เห็นโพลไหมที่เขาบอกว่าดาราหน้าเด็กมีใครบ้างชื่อเราติดตลอดเลย
ค่ะก็เห็นค่ะก็ดีใจ

ไม่บอกดีกว่าเนาะ
แต่ยังไงก็ยังคงความเด็กแบบนี้แหละ